อีกหนึ่งความคืบหน้านะครับของเหตุการณ์ศึกน้ำพริกแม่ประนอม
หลังจากที่ก่อนหน้านี้แม่ลูกนั้นกอดกันเรียบร้อยแล้ว

ในวันนี้เองบางส่วนนั้นของสังคมตั้งข้อสังเกต

หม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลยืนยันว่าเรื่องนี้

สองแม่ลูกต้องคุยกันเองครับ

การเซ็นยินยอมในข้อตกลงทั้งสองฝ่าย
ต้องเกิดขึ้นที่ศาลจังหวัดตลิ่งชัน
ในวันที่สารนัดไต่สวน สิบเอ็ด เมษายนนี้
ถือเป็นการดีที่ทำสัญญายินยอมที่ศาล

เพราะสารจะมีสภาพบังคับใช้กฎหมาย

โดยก่อนหน้านี้ทายนายทวิชาหวังโพคาทนายความของนางสิริพร

ว่ากำลังรอเวลานัดหมายทำข้อตกลงกับแม่ประนอม

คู่ความทั้งสองฝ่ายมีข้อยุติกันแล้ว

พร้อมทั้งตำหนิการออกมาให้สัมภาษณ์

ถึงจำนวนหุ้นที่ยังไม่ชัดเจน

เพราะถือว่าเป็นการเสียมารยาทครับ

หม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี

ไกลเกลี่ยความขัดแย้งระหว่างนางประนอม

ถือว่าสิ้นสุดลงแล้วครับ

ส่วนรายละเอียดของทรัพย์สินที่นางสิริพร

โดยได้รับแจ้งว่าจะพูดคุยและทำข้อตกลงกัน
ในวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด เมษายน